แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องแบบตลกมากกว่า
ต้องขอโทษพี่เวียพี่เบลแล้วก็พี่นัทแล้วก็ทุกๆคนที่ ถูกเกี่ยวโยงกับเรื่องเรื่องนี้นะคะ
ก็ขอโทษจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ปกติหนูไปเที่ยวกับแก๊งพี่เวียบ่อยไหมคะ

คือตอนไปร่วมทริปด้วยกันมีเบลล่ามีไปเหมือนแบบ

จริงเราคิดไหมครับว่าภาพที่เราถ่ายจะมาโดนจับเปรียบเทียบกันอย่างนี้
ไม่คิดค่ะจริงถ้าแบบถ้ารู้ว่าแบบเป็นประเด็นก็คงไม่ลง
ความจริงเลยคือแบบก็ชิลกันอยู่แล้ว คือจริง ๆ ทุกคนแบบพี่ๆทุกคนเป็นห่วงหนู เพราะว่าหนู
เป็นน้องเล็กในกรุ๊ปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
กลัวว่าอันนี้คือก็การแบบเป็นการมาตอบ
ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม จริงรู้สึกที่โดนด่า ยับ เลยทีเดียวกังวล ไหมคะ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนะคะ

ก็พยายามที่จะไม่เสพเยอะ
เพราะว่าเพราะว่ามันถ้าเราเสพข่าวไปเยอะ

จริงรู้สึกแย่ไหมคะคนถล่มเราเยอะมาก โอ้ยหนู

ตอนนี้เป็นไงคะชิงชิงดีขึ้นบ้างยัง

ดีขึ้นค่ะก็ ตื่นเต้น สบายใจ
วันนี้ก็มาก็ตื่นเต้นอยู่ อืม

รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องโดนคำถามแน่ๆเลย จะต้องถาม เรื่องนี้

นะคะจริงๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างสนิทกันขนาดไหน อ๋อ

เพราะว่าเราปรึกษาเขาในทุกเรื่อง
จริงหนูไม่ได้ปรึกษาเขาแค่แค่เรื่องงาน
คือเรื่องส่วนตัวบางทีเราก็มีปรึกษาพี่เขาบ้าง

การที่แบบเราอยู่ในวงการ

ที่สนิทใจที่แบบสามารถคุยได้

แบบเราไปตัดสินใจคนเดียว อะไร อืม

คบหากันไหมคะ มีเป็น แฟนกันหรือเปล่า?ไม่ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คบกันค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นพี่ที่สนิทกันมากคนหนึ่ง
เป็นพี่ชายเนาะพี่ชาย ใช่ไหมเล่นละครด้วย กัน ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่นละครด้วยกันตั้งแต่ในหอยทมิฬค่ะ
แล้วก็มีมารับเชิญนักสู้สถานฟ้าค่ะ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยพี่เขาให้กำลังใจหรือ
ธิบายหรือว่าช่วยเรายังไงบ้างคะ จริงๆทุกคนก็บอกให้หนูแบบสู้ๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปกลัว อะไรค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ หลัง อืมแต่เห็นเพื่อนๆที่ช่องเจ็ดให้กำลังใจกัน
เยอะเลยใช่ไหม อืม ใช่ค่ะทุกคนก็แบบ ทุกคน

ว่าแบบเอ้ยมาเกิดเหตุการณ์แบบว่าดราม่าแบบว่า
โอ้ก็เรื่องใหญ่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็กลัวว่าแบบจะรับมือได้หรือเปล่าโอเคไหม
นี่ถือเป็นครั้งแรกที่โดนข่าวแรงขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ?
ครั้งแรกเลยค่ะที่ที่โดนข่าวที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ข่าวการศึกษา

จริงรู้สึกไงที่แบบคนมองว่าข่าวนี้ทำให้คนรู้จักชิงชิงเยอะขึ้น
ก็ข่าวนี้ทำให้รู้จักเยอะขึ้นก็ก็ก็ถือว่า
ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ก็เหมือนก็ดีนะคะ
แต่ก็ ก็ไม่ไม่มีเรื่องแบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่า
อย่างคนที่บอกว่าเราเกาะกระแสเวียเบลล่ารู้สึกไงตรงนี้บ้างคะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว เออพวกพวกหนู
เอาจริงๆแค่แค่แบบแค่แก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าความจริงอะไรเป็นยังไง
คือหนูว่าแค่พวกแบบพวกเราเข้าใจกันมันก็พอแล้ว
เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ให้ทุกคน
ที่บางทีก็อาจจะไม่ได้รู้จักเราจริงๆมาเข้าใจเราทุกคน
ซึ่งมันหนูไปบังคับความคิดใครไม่ได้อะค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาจะไปเที่ยว กับ กับพี่เวียอีก หลังจากนี้จะมี ทริปอะไรประมาณอย่างนี้ อีกไหมคะ?
จะต้องระมัดระวังตัวหรือว่าเอ๊ะจะไม่ไปดีหรือจะยังไง
เนี่ยหนูก็คิดอยู่เพราะว่ารูปเก่าหนูยังลงไม่หมดเลย
หนูก็เอออาจจะระวังตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไฮไลท์ในไอจี ไฮไล

ค่ะ คือหนูว่าลงตามที่แบบที่คนส่งมาให้เลยคือ
พี่เวียส่งมาให้หนูคน แรก ในวันที่ สิบแปด กรกฎาค อืม อืม
ก็คือวันเกิดหนูจริงๆ แล้วก็จะมีพี่เข้าตู่กับพี่ปลั๊กตามมาในวันที่ สิบแปด
แล้วก็อีกสองคนก็คือจะมีพี่แอฟทักษอรแล้วก็พี่ปุกลุก

ตอนนี้ได้เคลียร์แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหม สบายใจขึ้น
แล้วก็ออกมาพูดตามที่แบบคนเขาอยากรู้ ค่ะ
ในการแบบใช้ชีวิตหรือการใช้โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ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
ค่ะ ไม่ได้เสียใจ เห็นว่าก่อนหน้านี้มีตัวจริงมีข่าวออกมาว่าหนูมีตัว

เนี่ยค่ะพวกพี่ๆเขาก็สแกนแบบคอยสกรีนให้อยู่ค่ะ
แสดงแสดงว่าเป็นเหมือนแบบว่าน้องๆในกลุ่มที่แบบพี่ๆคอยดูแลปกป้อง

มาจีบก็คอยสแกนอะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะบางที
ว่าเรามีเรามีคนเข้ามาแบบพี่ๆเขาจะแบบ
เฮ้ยเป็นยังไงเขาคุยกับเรายังไงโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่โอเคแบบบอกเลยนะเดี๋ยวแบบเขาก็ช่วย

โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ
เรื่องงานไปด้วย